มีผู้หญิงไทยเดินทางไปที่โอมานจะไปเยี่ยมเพื่อน
แต่ปรากฏว่าเธอถูกควบคุมตัว
ตอนนี้ถูกควบคุมตัวมาสองเดือนแล้วนะคะ
ประเด็นที่ถูกควบคุมตัวเป็นเพราะว่า

แต่ปรากฏว่ามียาตัวหนึ่งค่ะ
เป็นยาต้องห้ามนำเข้าประเทศโอมาน
เพราะว่ายาตัวนี้ถึงจะเป็นยารักษาโรค

ซึ่งผู้หญิงไทยคนนี้ก็ต้องใช้ยานี้

ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวคุณแม่เองก็อยากมาขอความช่วยเหลือ
หน่วยงานพมเข้าไปช่วยเหลือลูกสาวด้วย

นางสาวรสสุคนเนียมกลางวัยสามสิบสองปี
ถูกตำรวจประเทศโอมานควบคุมตัวไว้

นำยาต้องห้ามเข้าประเทศขณะเดินทางหาเพื่อน
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเรียบร้อยทุกอย่างค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าพอไปรับกระเป๋ามีปัญหา
เพราะว่ากระเป๋านั้นไม่ผ่านเครื่องสแกน
เครื่องไปตรวจเจอยารักษาโรคประจำตัวจำนวนมาก
เป็นยาที่จ่ายออกจากโรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งมียาต้องห้ามเข้าประเทศหนึ่งอย่างก็คือยาประเภทมาทาดอล
เป็นยาแก้ปวดแต่มีส่วนผสมของสารเสพติดค่ะ
ลูกสาวต้องกินตลอดเวลาเพื่อบรรเทาอาการป่วย
นางสุนทรีซึ่งเป็นมารดาเปิดเผยว่า
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลบุตรสาว
เพราะว่าขาดยารักษาโรคประจำตัวตัวนี้ไม่ได้
มันก็คือยาเขียวเหลืองที่เราเพิ่งนำเสนอกันไป

ยาแท็กซี่อะ ใช่คือยาตัวนี้เนี่ย
นางสาวโรสุคนต้องใช้ในการรักษาโรคค่ะ
ซึ่งคุณแม่บอกว่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าไปช่วยดูแลหน่อยเพราะว่าขาดยารักษาโรคตัวนี้เนี่ย
ทำให้น้องมีอาการไฮเปอร์เป็นมาแล้วหนึ่งครั้ง
หลังจากที่ถูกควบคุมตัวมาสองเดือนค่ะ
ทีนี้ประเด็นการติดขัดปัญหาในการช่วยเหลืออยู่ที่ว่า
แล้วก็ลูกสาวเนี่ยพยายามขอความช่วยเหลือ
ด้านพมจังหวัดพิศนุโลกก็บอกเลยนะคะว่า
ตอนนี้ประสานไปยังแพทย์ที่ทำการรักษา
เพื่อรับรองประวัติการรักษาอาการป่วยแล้ว
เอกสารรับรองการจ่ายยาแต่ละชนิด
จะประสานไปยังสถานทูตไทยในโอมาน

และขอให้นางสาวรสสุคนได้รับยารักษาโรคโดยเร็ว
ที่อาการป่วยจะกำเริบจนเป็นอันตราย
และจะรีบส่งเอกสารเพื่อช่วยเหลือให้เร็วที่สุด

มันเป็นยาแก้ปวดระดับกลางไปจนถึงระดับรุนแรง
แปลว่าอาการป่วยเนี่ยไม่ใช่อาการป่วยเล็กน้อยธรรมดา
ถ้าต้องใช้ยาตัวนี้เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็เลยเป็นห่วงลูก
กลัวว่าลูกจะไม่ปลอดภัยแล้วก็เป็นอันตรายในเรื่องของสุขภาพร่างกาย